ใหม่รู้สึกว่าใหม่อยากขอบคุณพ่อแม่ก่อน
พ่อแม่ที่ที่พ่อแม่เรา

ทำให้งานออกมา

แต่ที่ขาดไม่ได้ที่นอกจากพ่อแม่

อันนี้ไม่ได้ต้องการที่จะมาโฆษณาเลยนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่า

พี่ใหม่ไม่ได้นอนสักวินาทีเดียว
พี่ปาซึ่งไม่ใช่ญาติไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่

ไม่ได้นอนกับใหม่ไปด้วยสักวินาทีเดียว
ทำทุกอย่างเกินหน้าที่อะ

ตั้งแต่ตอนที่เราเดินก้าวเข้าไปหาพี่ปา

Organize ต่างๆ เป็นคนแนะนำทุกอย่างให้เรารู้สึกว่า
เราสบายใจเราไปแบบ blank blank ไม่มีอะไรเลย ใช่ เหมือน one stop service

เหมือนแบบเนรมิตให้เราอะมากกว่าสิ่งที่เราคิดเราเรารู้สึกว่าเราจะร้องไห้
แล้วเรารู้สึกดีใจว่าเฮ้ยทำไมคนนี้
ไม่ได้เป็นญาติอะไรเราด้วยแต่ทำไมต้องดีกับเราขนาดนี้เราเกรงใจเขามาก แต่ต้องบอกก่อนว่าแบบนี้ ถ้าเกิดพูดแบบนี้พี่ๆหลายคนคิดว่า

ทุกคนที่มาในวันนี้จะจะถูกจ่ายตังค์หมด
ก็มีหลายส่วนที่เข้ามาดูแลเรา

เป็นเพื่อนพี่น้องที่เคยร่วมงานกันมา
มีพี่ปาฟินาเล่มีอิ เมจิน มี อืม

ถ้าเกิดพี่เห็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือน pop-up store ที่มันจะถ่ายภาพกันสนุกสนาน อืมใหม่รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่งานแต่ง
งานมันเหมือนเป็นงานรวม พี่ๆนักข่าวทุกคน ที่เอ็นดูเมตตาสนับสนุนส่งเสริมใหม่มาตั้งแต่ใหม่ที่ ที่เกิดมาจากเวทีดัชชี่ ใช่
ตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมา
นี่คือทุกคนจริงๆที่ที่ให้บันไดก้าวสู่ฝันใหม่
มันคือการรวมคนผู้มีพระคุณ
แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเป็นงานแต่งสายแบบกตัญญู
เป็นงานแต่งที่รวบรวมผู้มีพระคุณที่เคยให้โอกาสหมด
ทุกคนที่มางานเราคือทุกคนที่รักเราหมดเลย
เป็นการรวบรวมคนที่รักเรามา ช่วยงานเราใช่
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชาติ พี่ต่อพี่โอที่แต่งหน้าทำผมก็ตาม
รู้สึกว่าเฮ้ยพอเป็นเราแต่งอะ
พี่ ชาติพี่อ๋อพี่ โตพี่พี่ชาติพี่โอพี่ต่ออยากทำให้หมด เขาเต็มที่

อย่างสินสอดเมื่อช่วงเช้าค่ะ เท่าไหร่คะ อะ เจ้าบ่าว ค่ะ สิบ ล้านจริงป่ะ ถามถึงสินสอดน้องอั้ม หน่อย โอ้โห อะไร นะ

จริงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นจำนวนเงิน ซะทั้งหมดสิบล้าน
แต่ทุกๆอย่าง อันนี้ใหม่เป็นคนที่พูดแบบตรงๆเลยเป็น

ทุกๆอย่างรวมๆกันแล้วเกิน สิบ ล้านค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเงินสด แก้วแหวนเงินทอง เพชรอะไรต่าง
ทุกอย่างรวมกันเกินสิบล้าน

แล้วก็คือเม็ดเนี้ยเราคุยกับพี่ที่ทำเพชรแล้วก็ให้เขาหามามันเป็นเพชรที่มาจากต่างประเทศ
แล้วก็หายากนิดนึงครับ แล้วก็ความสะอาดสูงมาก ไม่ใหญ่แต่ให้หมดที่มี
เออใส่ใส่ติดตัวไปตลอดเลยป่ะคะพี่แมน เขาจะมีอีกวงหนึ่งก็
ก็จริงแล้วก็อยากจะใส่ติดตัวตลอดนะคะเพราะว่ามันคือมากกว่าคำว่าแหวน
มากกว่าสิ่งที่มามั่นหรือว่ามาแต่งงานเราแต่ว่านี่คือน้ำพักน้ำแรงของเขา
คิดแบบนี้นี่คือเรากำลังใส่น้ำพักน้ำแรงของเขาอยู่
แล้วเรากำลังใส่สิ่งที่เขาเหนื่อยอยู่ สิ่งที่แทนใจของเราสองคนอยู่
ไม่ว่าจะเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้คนอย่างใหม่มันรู้สึกว่า
ใหม่ไม่เคยดูถูกคำว่าเล็กหรือใหญ่ ถ้าเขาหามาด้วยใจและรักเราจริง
เราก็โอเค พูดถึงความประทับใจในตัวเจ้าบ่าวหน่อยครับใหม่
นั่นน่ะสิประทับใจตรงไหนแล้วเนี่ย พี่พี่ช่วยใหม่นึกหน่อยได้ไหมคะ
คือจริงแล้วถามว่าประทับใจอะไรแล้วชอบอะไรหรือว่าหรือว่ารักเขาตรงไหน
ใหม่ไม่เคยตอบพี่ๆได้เลยสักครั้งหรือว่าสักคนเพราะใหม่รู้สึกว่า
เหมือนใหม่ก็งงงเหมือนกันว่าทำไมใหม่ถึงรักเขา ใหม่งงงใหม่มึน
ใหม่รู้สึกว่าเหมือนแบบเอ๊ะทำไมวะแต่พอใหม่มานั่งนึกแล้วมีสติ
หมายรู้สึกเลยว่า มันไม่ได้มีคำอธิบายหรือคำตอบเลยว่า
ทำไมใหม่ต้องรักเขา เพราะในสิ่งที่ใหม่เห็นเขากระทำนั่นแหละคือคำตอบ
คนนี้ไม่ได้ดีแต่ว่าพูด ผู้ชายบางคนอาจจะแบบว่าอะ
แค่พูดเก่งแล้วไม่ทำแต่คนนี้ก็คือณปัจจุบันนะคะ
อนาคตอาจจะแย่ก็ได้ไม่รู้ ณ ปัจจุบันก็คือว่าพูดดีและทำดี
และคิดดี เท่านี้คือจบใหม่ก็เลยเลือกเขา หน้าตาเงินทอง
ใหม่รู้สึกเป็นของนอกกาย คนอาจจะรู้สึกว่าใหม่หาหล่อกว่านี้ได้
หารวยกว่านี้ได้ แต่ใหม่หาความสบายใจไม่ได้ค่ะ อืมเจ้าบ่าวล่ะคะ เรามีความมั่นใจอะไรให้กับเจ้าสาวไหมคะถึงมีวันนี้ได้ ครับคือต้นมา
ติดลบอะแล้วต้นก็รู้สึกว่าต้นจะบอกใหม่อยู่เสมอว่า ต้นมีไม่เยอะเหมือนคนอื่นนะ
ต้นเลิกคิดถึงตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วอะแล้วต้นก็รู้สึกว่า
เขาอะมันมีหลายอย่างที่เขาอยากจะทำอยู่

ทุกอย่างให้กับผู้หญิงคนนี้ครับยอมมอบให้เขาหมดทุกอย่างเลย

แล้วเราก็เข้าใจว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ

ผมไปขอพรพระที่โรงพยาบาล
ว่าขอให้น้องไม่เป็นอะไร

แล้วปรากฏว่าน้องก็ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วมันก็เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้

เราจะอยู่ข้างหลังตัวเอง แล้วแล้วพี่เขาถามว่าทำไมถึงชอบหนูตอบให้ตรงคำถามสิทำไมถึงชอบหนูก็ตอบให้ตรงคำถาม คือ ใหม่เป็น symbolic ของ sexy star ของเมืองไทย
ถูกครับแต่เชื่อไหมว่าผมไม่ได้มีภาพจำว่า

คือว่าความกตัญญูของเขา

ถ้าเกิดว่าเขารักพ่อรักแม่

ลูกเราที่ออกมาก็คงจะรักเราเหมือนกัน

จริงๆแล้วกวาดไมค์ลงแล้วตรงนี้ได้เลย

ใส่รองเท้าแล้วพาไปเดินดูงาน

ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย
ใหม่ใหม่ไม่ได้อยากให้เราสองคนเป็น
เป็นการตัดสินใจแค่สองคน

ใหม่ก็ต้องคำนึงถึง ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
และคุณพ่อคุณแม่และความสบายใจ
หมายรู้สึกว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ย

มันยังไงต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งไหม

ใหม่เชื่อว่าเขาคงมีเหตุผลส่วนตัวว่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้มันก็เป็นแค่กระดาษใบเดียว
ถูกไหมคะสุดท้ายแล้วก็คืออยู่ที่ใจเรามากกว่า
ว่าเรารักกันจริงหรือไม่
จดทะเบียนสมรสกันก็มีปัญหาเลิกลากันได้

แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาเป็นกระดาษเองล่ะค่ะ ยังแสดงว่าณตอนนี้คือยังไม่ได้มีเลิก

ใหม่เขาเป็นคนที่มีเลิก

เป็นเวลาที่พี่นัดมาไม่ใช่เลิกเขา
เขาแกล้งเดินเลทให้มันดูเป็นเลิกก่อน ไม่ใช่

ใหม่เป็นคนที่ไม่หวานไม่พูด

บนโลกใบนี้ทำความหวาน

แต่สิ่งเดียวที่ใหม่จะบอกเขาได้ก็คือ

เป็นคนที่ไม่หาเรื่องใส่ตัวและไม่หาเรื่องใส่ครอบครัว
เพราะฉะนั้นใหม่จะไม่บอกว่าใหม่สัญญา

ใหม่ตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบนี้ทุกวันให้มากที่สุด

ก็ที่ผ่านมาคงคงได้พิสูจน์อะไรไปเยอะแล้ว
แล้วก็คงไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไรไปมากกว่านี้

นี่พูดต่อหน้านักข่าวแล้วนะ

จะเป็นพี่ๆนักข่าวหรือพี่ๆนักบวชก็จะพูดแบบนี้

สิ่งที่ผมพูดแล้วตลอดระยะเวลาสามปี

ทำได้หมด แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วมันเป็นพื้นฐานของความรัก
อืม อะไปที่เรื่องน้องคือ พร้อมจะมีน้องเลยไหมคะหรือว่ายังไงครับค่ะ มีเลย ไหมคะหรือ ยังไง ธรรมชาติเลยไหมปล่อยเลย จริงๆจริงเนี่ยน้อง

คือจริงแล้วก็อยากมีลูกเหมือนที่ทุกคนอยากนะคะ
ด้วยวัยที่แบบ สามแปด ซึ่งก็เราเรารู้สึกว่าวัยเนี้ยเราก็ควรที่จะมีได้แล้วแหละ เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่า อืมมันเหมาะแล้วล่ะ ถ้ามากไปกว่านี้เราก็กลัวอันตราย

สิ่งที่ใหม่อยากมีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเองอย่างเดียว
อยากให้พ่อแม่ใหม่อายุยืนขึ้น

ใหม่ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ใหม่อยากต่ออายุให้กับพ่อกับแม่ใหม่ด้วยการที่มีหลานให้เขา
ก็คือพร้อมเลย ใช่ครับ
แล้วผมก็มานั่งนึกว่าเอาหน้าผมไปใส่โครงร่างใหม่ ตัวเล็ก

หน้าลูกเราจะเป็นยังไงเราจะต้องโดนแกล้งแน่ๆอะไรเงี้ย
แล้วก็โชคดีที่เขามีโครงสร้างที่หน้าตาดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่เบรกค่ะ ซึ่งเชื่อไหมคะว่าวันนี้แต่งงาน
ใหม่เพิ่งได้หยุดก่อนแต่งงานสามวัน เลย เออ
เพราะใหม่เป็นคนที่แบบบ้างาน

เราแต่งงานอะเราไม่จำเป็นต้องหยุดงานขนาดนั้นเพื่อวันวันเดียว
เพราะว่าวันวันเดียวมันสำคัญจริง แต่ว่าทุกๆวันของใหม่ก็สำคัญเหมือนกัน
มันคือการบ่งชี้ความสามารถของใหม่ว่าเฮ้ย
ถ้าเรามีวันสำคัญแล้วเราจะลืมงานอื่นของเราหรือเปล่า
เราจะทำให้ศักยภาพของเราลดลงหรือเปล่า
ซึ่งที่ผ่านมาก็คือไม่ใหม่ยังทำได้และทำได้ดีด้วย
ไม่ไม่ เบรก นะคะ ใหม่เป็นคนที่แบบ บ้างานมากอะ ไม่ น่าเบรกอะต้องดู แล้วเขาไม่ไม่เบรก ก็คือจะทำ
เป็นคนที่แบบว่าทำจนกว่าที่ทุกคนจะไม่ให้โอกาส
เพราะใหม่มีความรู้สึกว่าถ้าทุกคนให้โอกาสใหม่ใหม่ควรที่จะน้อมรับ
เพราะว่าดาราในโลกเนี่ยมีเป็นแสนเป็นล้าน
ถ้าเขานึกถึงใหม่ใหม่ก็ควรที่จะน้อมรับโอกาสตรงนั้นดีกว่า
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยว่ากันไป
เกือบ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการรู้ แล้วเราก็มาดูแลเขา
เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมันสามารถหาอาชีพอะไร
ที่ทำไปควบคู่กับงานที่เขาทำด้วยได้
มีนบุรีหรือแม้ก็หนองจอกอะครับเพราะว่าเงื่อนเงื่อนไขของใหม่คือไปไหนก็ได้
แต่ต้องกลับถ้ามีงานด่วนภายในสองชั่วโมง

ล่าสุดอยากไปญี่ปุ่น แต่ต้องกลับภายในชั่วโมงครึ่ง
ผมก็ไป search ต้องไปหาแถวสุขุมวิทที่มัน decoration เป็นญี่ปุ่น
หรือไม่ก็เต็มที่ก็จากญี่ปุ่นดินแดงก็จะรถติดไป
เราก็เลยเลือกไปโซนนั้นเขาจะเป็นคนที่แบบกังวลเรื่องงาน

เรื่องเที่ยวทุกวันนี้เราทำตัวกันเหมือนนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เขาไปทำงานผมก็จะมีกล้องอันหนึงคอยถ่ายรูปอะไรเงี้ย
จนพี่ๆเขาแซวบอกว่ามึงมากองเหมือนมายุทธยากันอะไรเงี้ย ใช่ เออเออ

ขอให้มีแค่เราสองคนหรือว่าครอบครัวเราเท่านั้นก็น่าจะพอแล้วมัน
มันความหวานมันสามารถทำได้ทุกที่อะค่ะอืม ใช่ครับ ถามสุดท้ายนิดนึงครับธีมคืนนี้เป็นสีแดงด้วยหรือเปล่า โอ้ย ธีมคืนนี้อะค่ะจริงๆแล้วธีมคืนนี้เนี่ยจะ
บางส่วนอย่างเพื่อนเจ้าสาวจะเป็นสีแดง

มันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นแบบว่า

แดงก็อาจจะมีแค่นิดๆกลิ่นอายของความเซ็กซี่
แต่ว่ารับรองว่าจะมีอะไรที่พี่ๆ
ต้องบอกว่าน่ารักและไม่ไม่คิดว่าเราจะท
เพราะว่าน้องใหม่เอ่อปฏิบัติธรรม เรา เองก็ไม่ดื่มทั้งสองคน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็คงดีนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งทุกๆคนเคยดื่มกันอยู่แล้ว อือ หือ

แล้วก็เราไม่ต้องห่วงว่าพอหลังจากเลิกงานไปแล้ว

เราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี

แต่งานนี้จะยิ้มหนักกว่างานอื่น

ที่ใหม่มองลงจากด้านบนเวทีไป

มันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆมากเลย ใหม่ใหม่เชื่อว่าเขาเข้าใจจุดประสงค์ใหม่ในสิ่งที่ใหม่ไม่มี after party และทำไมใหม่ถึงท
นี้ และผู้ใหญ่ทุกท่านก็น่าจะรู้จักใหม่ดีว่าใหม่เป็นคนที่สายสายบุญไม่ชอบ
ไม่สนับสนุนให้ใครทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้อันอันนี้นะ ถ้าประเด็นนี้นะพี่ ยาวเลยอะ

อ้าวบุญก็มีอารมณ์นะคะพี่

ก็เอ่อใหม่นะคะได้ออกรถมาในวันที่ สิบห้า สิงหา
แล้วก็ขับไป

เริ่มมีอาการสั่นแงกแงกแงก
แล้วก็เริ่มมีอาการที่

ตั้งแต่เสียงดังตั้งแต่สั่นตั้งแต่โชว์รูปเครื่องยนต์

ย เออ แล้วเครื่องเนี่ยมันดับ
บางครั้งพอสตาร์ทปุ๊บก็เหมือนกับว่าสตาร์ทไม่เต็ม
ก็เลยเฮ้ยมันไม่ได้อะก็ต้องส่งศูนย์
ทีนี้เนี่ยส่งศูนย์ไปเนี่ยเราก็บอกไปว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นี้
ครั้งแรกในการที่เราส่งสุ่ม
เราเป็นคนที่ไม่ได้งี่เง่าที่จะต้องขอเปลี่ยนคันใหม่
เราต้องการแค่ให้โอกาสคน

แล้วมันเป็นอะไรเพราะใหม่ซื้อมือหนึ่ง

เกือบเกือบสี่ล้านทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วออกมาไม่ถึง สอง เดือนด้วย ใช่
ทีนี้เขาก็เลยส่งซ่อมตรวจเช็คไปตรวจเช็ค มา ยาว เลย
ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้และยาวจนถึงวันนี้ ยี่สิบแปด วันแล้ว
ใหม่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับใหม่นะ
ใหม่ ผ่อนไปเนี่ยผ่อนจำนวนเต็ม ห้าหมื่นสามพัน แต่ใหม่ไม่ได้ใช้รถ
มาเดือนหนึ่งแล้ว เพิ่งขับได้แค่สองเดือนเอง แล้วอาการมันเป็นแบบเนี้ยทำไมถึงไม่เปลี่ยนคันใหม่ให้ใหม่ทำไมถึงยังยื้อที่จะซ่อมอยู่ ซึ่งถามว่าความสบายใจของใหม่หรือคนอื่นก็ตาม ถ้าเป็นใหม่ก็คงไม่กล้าขับถูกไหมคะ เพราะว่ารถมันเคยมีประวัติ แค่ต้องการความรู้สึกว่าใหม่ควรจะต้องใช้รถคันใหม่หรือเปล่า ไม่ควร
ทางวิศวกรเราต้องเปลี่ยนมูเลแล้วก็ต้องรออะไหล่จากเยอรมันแล้วก็ต้องรออัปเดตซอฟต์ไปอีก๑เดือนซึ่งถ้าเกิดบวกลบกันแล้วมันยาวเกินไปแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเองก็ติดต่อมาเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปพูดคุยกันแบบเป็นจริงจากลักษณะว่าเราจะเป็นยังไงแต่ตัวน้องใหม่เองและตัวผมเองก็ยื

ชนธรรมดาปกติล่ะเขาจะโดนจมเหยียบหายไปขนาดไหนใหม่รู้สึกว่าใหม่อยากเป็นคนที่เฮ้ยร้องขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนน่ะไม่ได้อยู่นิ่งอะเพราะทุกคนก็โดนแบบใหม่เหมือนกันน่ะแล้วใหม่รู้สึกว่าการที่จะมาคุยกับใหม่เพื่อเคลียร์ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะเราเสียความรู้สึกไปเยอะแล้ว ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาเอาใจเขามาใส่ใจเราแต่ไม่ได้โจมตี

ระหว่างซ้อมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมันมัน
แลกกันไม่ได้อะ กับความรู้สึก ต่างๆเนี่ย มันแลกไม่ได้ เพราะ ว่าจริงๆแล้วใหม่ต้องการออกรถคันนี้สองเดือนที่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะต้องมาวันแต่งงาน วัน ส่งตัว แต่ทำไมวันแต่งงานกับวันส่งตัวมันไม่ใช่รถคันที่ใหม่ตั้งใจ ซื้อ ล่ะทำไมดันไปอยู่ เขาอยากให้รถของ เขาอยู่ใน moment นั้นอะไรเงี้ยใช่ ใช่ ใช่
ในศูนย์ละยี่สิบแปดวันถูก ปะพี่พี่เสียใจไหมล่ะตั้งต้องใช้ อืม
วันเนี้ยแต่มันแบบพัง พังด้วยเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทำให้เรา fail
โอ้โห เสียใจมาก
เซลนะ ร้องไห้ น้ำตาไหล รู้สึกแบบ เสียดายเสียใจ

ทำไมเราจะต้องยอมขนาดนี้ด้วย

แล้วเราก็ยินดีรับคำขอโทษ

บางครั้งเนี่ยก็ต้องพิจารณาหน่อยหนึ่งว่า
พอให้คำขอโทษแล้ว

ถ้าครั้งหน้ามันเกิดเป็นแบบนี้อีกล่ะ

ก็ถือว่าเขาเป็นกระบอกเสียงแทนคนอื่นๆ

ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง แต่เป็น คันใหม่

แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่งานแต่งงาน
แล้วก็เราจะยุ่งๆกันอยู่เขาก็เหมือนแบบ

แต่เราในความในความรู้สึกเราอะคุณคุณทำให้เรามีปัญหา

เออเออเออก็คือหลังจากงานแต่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก ก็เดี๋ยว

ขอบคุณพี่นะครับขอบคุณ นะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ได้ ค่ะ เดี๋ยวยืน นะคะเดี๋ยวแม่ หวาน หวานหวานหวาน หวานหวานหวานหวาน เอาของใหม่ก่อนแล้วกัน ใหม่มองนี่นะ ได้เลยครับ ได้ครับป๋า โอ้โห ใจเย็น ไม่ ถึงหน่อยดิ ใจเย็นใจเย็น ได้เลย ไม่เอามือจับฝ่าพี่เขาหน่อยดิโชว์แหวนไหนแหวนข้างหลัง
อยู่ข้างนี้อะสิ มันต้องหันไหมคะ เอาเวน แต่ถ้าสลับได้ก็ ต้นอยู่ฝั่งนี้ ยากอยู่นะ ก็หันทางนี้หน้ามันจะไม่ได้ ตรงนี้ดี ได้นี่แหละเพราะเดี๋ยวกระโปรงมัน มอง จับมือไหมจับมือจับมือ เออนั่นแหละ กล้องนี้กล้องนี้นะคะกล้องนี้ อะก็มาโพสกันก็ได้ค่ะ ไม่หอมหอม สาวแต่งงานเหรอเปล่ามาบ่อยมาก เดี๋ยวนะ
ครับ อะ กลับไปหอมใหม่ใหม่ อาจจะในบัตรก็สาวกล้องนี้นะคะ

ครับไม่ยอมนะครับ เอานะ เย็นนะช้า ๆสนิทหน่อยสนิทหน่อย สลิดหน่อย อย่า

ดมฝั่งนี้เลย
พี่เขาบอกไม่เห็นแหวนต้องเปลี่ยนแหวนแล้ว ไม่

ซูมอะ อะทุกคนจะให้รูปแหวนนะคะ จบค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับพี่ใหม่ไปอยู่ที่เดิมก่อนครับพี่ต้นที่เดิมก่อนหันมามองถ่ายรูป
ได้เลยครับ ได้เลยค่ะ พี่พี่พี่บีบเข้ามาหน่อยนะครับ จะได้เห็นนะครับ
ครับพี่พีครับ หมูหมูเข้ามาตรงกลางเลยหมูหมูเข้ามาตรงกลางเลยเออ
พี่ขอ mini heart หน่อยเร็วมา
ครับผม แต่ได้เดี๋ยวเรา สองหนึ่ง มองหน้ากันหน่อย จูบเลยก็
นะคะ จูบเลย จูบเลยแม่ จูบเลยก็ได้ค่ะ จูบนี่คือเราไม่ได้ จูบเลยแม่ ได้ครับ อะเมาตุเมา ตั้งแต่เด็กก็ทำให้
นมหก ก่อนที่เลยกับ

อะพอ เมาเมาโอเค พอหนูโตก็จะให้หนูจูบ เลยค่ะ แล้ว มีชวนนะ เอาใจคนแก่นะ เมา นิ่งนะพอ หนึ่งสอง
สาม ใหม่แทงลิ้นเข้ามา ใหม่แทงลิ้นเข้ามา ใหม่ไม่ทัน
ไม่ทัน จูบ จูบอาเลย เคารพธงชาตรี ไม่ทันไม่ทัน ทีนะ ขา พอแล้ว เกรงใจแม่มั่ง
พี่อุ๊ด

นะ